เราย้อนไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมานะครับ

วันนั้นมีเหตุเครื่องบินโดยสาร
พาผู้โดยสารจากกรุงเทพเนี่ยจะมาสุราชธานี
ไปตกใกล้ท่ากาศยานสุราชธานีนะครับ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยหนึ่งคนเกือบยกลำ
รอดชีวิตมาได้สี่สิบห้าคน
หนึ่งในนั้นก็คือนักร้องดังเจมส์เรืองศักดิ์นะฮะ

นำผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสี่สิบหก คนจากกรุงเทพ
มุ่งตรงไปยังจังหวัดสุราธานี
ประสบอุบัติเหตุตกใกล้ท่าอากาศยานสุราธานี

มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยหนึ่ง คน

ในจำนวนนี้มีนักร้องชื่อดังเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์รวมอยู่ด้วย
จากการสอบสวนทราบว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
เครื่องบินลำดังกล่าวนำผู้โดยสารออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
มุ่งตรงสู่จังหวัดสุราธานี
โดยใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมง
เมื่อเครื่องบินเริ่มลดระดับลงสู่ท่าอากาศยานสุราธานี
สภาพอากาศในขณะนั้นมีฝนตกหนักและทัศนวิสัยไม่ดี
นักบินพยายามนำเครื่องลงจอดถึงสองครั้งแต่ไม่สำเร็จ
ในครั้งที่สามเครื่องยนต์เกิดชะงัก
ทำให้เครื่องบินตกกระแทกพื้น
เครื่องเสียหลักหางเครื่องฟาดกับหอบังคับการบินบางส่วน
จนเครื่องพุ่งตกลงไปในป่ายาง
ห่างออกไปสองไมล์ทางตะวันตกเฉียงใต้ของท่าอากาศยาน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
ผู้รอดชีวิตเปิดเผยว่าในวันเกิดเหตุ
ทัศนวิสัยไม่ดีเครื่องบินไม่สามารถลงได้อย่างสมบูรณ์
กัปตันประกาศว่าอยู่ในสภาพอากาศไม่ดี
ถ้าลงพื้นไม่ได้อีกครั้งจะกลับกรุงเทพ

ปรากฏว่าสิ่งที่ลงไม่ใช่รันเวย์
เมื่อเครื่องบินพยายามจะหันหัวกลับ
เครื่องเลยกระแทกแล้วห่างชนกับหอบังคับการบิน
เครื่องไปตกที่บึงบริเวณใกล้เคียง
หลังจากเครื่องบินตกเจมส์เรืองศักดิ์หนึ่งในผู้รอดชีวิต
เล่าว่าเขาสลบไปจากแรงกระแทกกับเบาะอย่างแรง
เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาได้ปีนออกไปขอความช่วยเหลือ
สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือควันและประกายไฟ
ซึ่งทุกอย่างเหลือเพียงเศษซาก
ผ่านไปประมาณสามสิบนาที
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้าให้การช่วยเหลือ
ซึ่งจังหวะที่ถูกฮิ้วปีกเขาได้ชูสองนิ้ว

แต่เมื่อถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาล
พบว่าปอดฉีกกระดูกซี่โครงหักสี่ซี่
กระดูกสันหลังหักและเลือดข้างในสมอง
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งเข้าให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
โดยนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
ซึ่งพบว่าโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุด

จึงส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลอื่นในจังหวัด
ก่อนกู้ร่างผู้เสียชีวิตออกจากซากเครื่องบิน
ส่วนสาเหตุของเครื่องบินตกไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ
มีเพียงระบุว่าสาเหตุน่าจะมาจากการหลงสภาพการบิน
ในการลงจอดเวลากลางคืนในสภาพอากาศที่เลวร้าย
ขณะที่ระหว่างนั้นมีกระแสข่าวว่าไฟรันเวย์ติดข้างเดียว
และผู้โดยสารมีการใช้เครื่องมือสื่อสาร
โดยการบินไทยได้ชดใช้ให้ผู้เสียชีวิตรายละ สามจุดหก ล้านบาท
นอกจากนี้ยังนำไปสู่การฟ้องร้องเป็นคดีความยาวนานกว่าสิบปี
และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ทุกสายการบินออกมาตรการ
ห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารขณะโดยสารเครื่องบิน